เหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับที่วัดพระยาธรรมนะฮะวัดพระยาธรรมมีประวัติความเป็นมายาวนาน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ก่อนนะครับ
ที่วัดพระยาธรรมอยู่ย่านถนนอรุณอมรินเนี่ยวันนี้มีเจดีเก่าแก่นะฮะ
เป็นเจดีทรงหอระคังค่ะพังถล่มลงมา คือก่อนหน้านี้คนในพื้นที่เขาบอกว่าเจดีเอียงค่ะ
ก็เลยไปแจ้งให้กรมศิลปากรมาบูรณปฏิสังขรณ์ก็เลยจะต้องมีการดีด
ดีเจดี ขึ้นมา อืม ครับอืมทีนี้ก็ระหว่างที่กำลังทำงานกันเนี่ยแหละครับ
คนงานเข้าไปบุรณปฏิสังขรก็มีส่วนของเจดีที่พังลงมานะใช่ค่ะ
แล้วก็ซุดลงมาถล่มลงมาก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าพังแบบจนถล่มแหลกรานลงมาเลยนะฮะ
ใช่คือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่เขาเข้าไปตรวจสอบเขาบอกว่า
ไม่อยากจะให้ใช้คำว่าเจดีถล่มลงมานะเพราะว่าไม่ได้ถล่มลงมา
เป็นลักษณะของการยุบตัวหรือว่าซุดตัวลงมาอืม
เพราะว่าดินยุบอะค่ะจังหวะที่มีการดีดขึ้นมาใช้เหมือนแม่แรง
ดันขึ้นแล้วก็มันเอียงไม่เท่ากัน
ยุบลงมาทับคนงานก็มีส่วนที่มันหักแล้วก็โค้นลงมาด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นจุดของเจดีทรงหอระคังนะครับ
อายุเก่าแก่กว่าร้อยปีแล้วนะครับอยู่ในวัดพระยาธรรมวรวิหารนะฮะ
ที่ซอยอรุณอมรินสิบห้าเขตบางกอกน้อยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็มีการเข้าไปตรวจสอบกันนะครับ
ถ้าจะดูล่าสุดแล้วนะครับหลังจากที่เจดีได้ถล่มลงมาเมื่อช่วงเที่ยงนะครับ
แล้วก็มีรายงานเรื่องของคนงานที่ทำงานบุรณปฏิสังขรบาดเจ็บอยู่สิบเอ็ดคน
แล้วก็มีคนที่ติดอยู่ใต้ซากของเจดีที่อยู่ด้านล่างด้วยเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่สักประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็เข้าไปช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่ข้างใน
แล้วก็นำออกมาได้สรุปแล้วมีบาดเจ็บทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับ
เป็นบาดเจ็บเล็กน้อยสองรายบาดเจ็บปานกลางหกรายสาหัสสามราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าหนึ่งในสามที่บาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดได้เสียชีวิตแล้วนะครับเสียชีวิตแล้วหนึ่งศพนะฮะ
ก็คือนายสุริยันทองศาลนะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็ไปสอบถามจากคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
อย่างแม่ค้าที่ขายก๋วยจั๊บร้านอยู่ตรงข้ามกับเจดีเลยนะครับ
บอกว่าวันนี้มีคนงานเข้ามาทำงานตั้งแต่เช้า จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา
คนเริ่มเห็นเศษปูนหล่นลงมาแล้วอืมอ่า
ก่อนที่จะมีส่วนของเจดีเนี่ยที่พังลงมาแล้วก็ซุดตัวลงไปนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงก็บอกว่าเจดีแห่งนี้ ถ้าเขาได้ประสบพบเจอเนี่ย
มีการบุรณปฏิสังขรมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ในครั้งนี้ก็คือต้องการดีดให้พื้นสูงขึ้นกว่าเดิม ก่อนเกิดเหตุ
มีคนงานนำแท่งเหล็กเข้าไปค้ำยันภายในโครงสร้างเจดี แต่ว่า เจดีเกิดซุดตัวแล้วก็พังลงมา
ก็เขากำลังทำพิธีก็ทำทำกันอยู่อะค่ะเพราะว่าครั้งแรกเลยอะ
เขาจะทำคล้ายว่าจะยกให้มันสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ยประมาณสักเมตรกว่าหรืออะไรอย่างเงี้
ประมาณนี้นะคะแล้วคราวนี้เขาก็จะให้คนงานเนี่ยลักษณะคล้ายว่าเป็นการโยก
โยกข้างล่างมันจะเป็นเหล็กอะค่ะจับโยกหนึ่งจะได้เขาจะพูดตลอดแล้วโยกหนึ่ง
โยกสองโยกสามโยกไปเรื่อยเรื่อยอะค่ะแต่ตอนเช้าเนี่ยเขาจะยกถึงแค่เลขเก้า
พอรู้สึกว่ามันตรงแล้วเพราะฐานมันจะเอียงมานิดนึง
พอถึงพอหลังจากตรงนั้นมาปุ๊บเขาก็จะถี่ขึ้นถึงถึงยี่สิบกว่านะคะ
พอยี่สิบกว่าดิฉันก็คอยมองตลอดเวลาว่ามันจะไปได้ดีไหม
พอสักแป๊บเดี๋ยวถึงสิบเอ็ดโมงเท่านั้นราคามันก็ลงลงมาเลยลงมาหมดเลย
ทั้งตัวคุดที่อยู่ทั้งหมดสี่ด้านมันก็ลงลงมาหมดเลยค่ะ
แล้วก็จะมีเทวดาที่อยู่ด้านข้างด้วย ประมาณสิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีอะ
ปูนปิวมาก่อนยอดอะยอดยอดที่หักลงมาก่อน
แล้วก็ปีกคุดนี่คือปิวปิวลงมาแล้วพอตึ้งปุ๊บ
ตัวคุดก็คือพร้อมกันเลยสี่มุมล่วงลงมา
แล้วทีนี้ก็มีคนร้องร้องแบบว่าขอความช่วยเหลือ
เราก็เลยวิ่งไปดู แต่พอตึ้งปุ๊บหนูก็วิ่งแล้วไม่ต้องร้อง
ก็ตกใจอะดังมากสะเทือน
นี่ฮะคือแถวนั้นก็มีพ่อค้าแม่ค้า
มีชาวบ้านเยอะนะครับ มีอยู่คนหนึ่งบอกว่า
เหตุการณ์เกิดก็สักประมาณใกล้เที่ยงตอนนั้นเขาก็นั่งอยู่หันไปทางหอระคังพอดี
มีเสียงเจดีหักก่อนนะแล้วก็ยอดยักษ์ค่อย
เคลื่อนตกลงมาแล้วก็เหมือนคนเมื่อสักครู่นี้ที่เขาบอกนะ
หลังเลยนะฮะ หัวหน้าคนงานก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือกันนะครับ
แล้วก็ต้องไปช่วยคนที่ติดอยู่ข้างใน ก็บูรณปฏิสังขรณ์กันมาได้สักประมาณ อืม
สองเดือนแล้วนะครับ ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าโครงการนี้เริ่มต้นบูรณะกันมาสองเดือน
ก็ต้องตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเบื้องต้นจากการลงพื้นที่เหมือนกับดินซุดตัวด้วย
แล้วก็โครงสร้างเป็นโครงสร้างโบราณนะคะมันไม่ได้มีแบบโครงสร้างเหล็กอะไรค้ำเอาไว้ไง
ก็เลยพอซุดแล้วก็เนี่ยซุดหนักเลย
ร้อยกว่าปีแล้วนะฮะเดี๋ยวประวัติจะเล่าให้ฟังแต่ไปดูการตรวจสอบของทางกรทมก่อนนะครับ
หลังจากเกิดเหตุครับนายพิชยานาควัชระรองปลัดกรุงเทพมหานครเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับระบุว่ากรมศิลปากรได้ดำเนินการบุรณะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยุติเอาไว้ก่อน
เนื่องจากกลัวจะพังถล่มลงมาซ้ำอีกแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการถล่มในวันนี้ได้
แต่เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากความไม่แข็งแรงของโครงสร้างที่มีอายุหลายร้อยปี
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบด้านวิศวกรรมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย ก่อสร้างเพิ่มเติมอะไรแล้วใช่ไหม อ๋อตอนนี้ก่อสร้างไม่ได้แล้วนะครับอันตรายความปลอดภัยไม่มีนะฮะนี่มันไม่รู้มันจะพังตรงกลางเมื่อไหร่มันจะฉีกมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้อันตราย ลักษณะเหตุนี่คือดูแล้วมันมันมาจากความบกพร่องของของ คงไม่อาจจะเป็นเรื่องความความไม่แข็งแรงความเก่าของโครงสร้างซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรา
ทางด้านวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเขาก็ตรวจสอบนะคะ
แต่ใช้คำว่าเป็นการยุบตัวลงมาเท่านั้นค่ะ
คาดว่าเกิดจากการยกฐานขึ้นระหว่างซ่อมบูรณะ
แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ถ้าไม่มีลมแรงไม่มีพายุฝนมาอีก
ก็ไม่อยากจะให้สิ่งเหล่านี้มันแบบเริ่มมาเป็นอุปสรรคมากขึ้นนะคะ

ทีนี้เพื่อมาเห็นเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่า

มันจะมีการล้มเอียงด้านข้างถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มจะถล่ม
นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยน้ำหนักน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะผ่าน ตรงหนึ่งในสามกลาง
ซึ่งโอกาสจะล้มเนี่ยไม่มียกเว้นว่า ขณะนี้มันก็เห็นภาพของไอ้ตัว ตัวก่ออิฐถือปูนเนี่ยนะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นอาคารเก่าวิธีการก็คือว่าใช้ใช้เป็นอิดนะครับ
แล้วก็เหมือนกับที่เราทำทุกวันนี้แล้วก็ฉาบเข้าไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้ยังอยู่ได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์
ทีนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากว่ายังไม่ไม่พังถล่มเนี่ยนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยแนวดิ่งเราจะถือว่า
ถ้ามันล้มดิ่งเกินหนึ่งในพันเนี่ย
ตัวอย่างเช่นถ้าสูงสิบเมตรเนี่ย
ล้มเกินสัก หนึ่งสอง เซนเนี่ยนะครับโอกาสเสี่ยงก็สูง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเช็คตัวนี้
อืมคือปกติถ้าเกิดเป็นการถล่ม

แต่นี่เหมือนกับยุบตัวแล้วก็เป็นแนวดิ่งลงมาอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบว่ายุบตัวแนวดิ่งเนี่ย
มันลงมาดิ่งเยอะขนาดไหนนะคะ
แล้วก็ทางที่ปรึกษาสวสท.

เนื้อดินที่อยู่รอบรองรับเจดีอ่อนตัวนะคะ
แล้วก็โครงสร้างเจดีอายุเก่าแก่ค่ะคุณผู้ชมเป็นร้อยปี
โครงสร้างก็เลยไม่มีเหล็กยึดเหมือนกับปัจจุบันนะคะ
ถ้าเราเรียกกันตามภาษาก็คือยุบยุบตัวลงมา
อาจจะเป็นอาจจะเป็นด้วยสภาพของของดินที่รองรับข้างล่าง
อาจจะอาจจะอ่อนตัวแจ็คตัวอะไรอะไรพวกนี้ก็ก็ยุบตามไปด้วย
แล้วอาจจะโชคดีคือเวลาที่ยุบเนี่ยอาจจะลงไปเสมอกันพร้อมกันในแนวดิ่งพร้อมกัน
แล้วก็ฐานไม่ใหญ่เพราะฉะนั้นการพลิกการเรียงไม่ไม่เกิดขึ้น
มันลงไปตรงนะฮะถ้าดูอย่างนี้แล้วก็อาจจะสะเทือนตรงตรงยอดที่ที่หักลงมา
แต่นี่ตรงยอดที่หักลงมาตะกี้นี้ดูแล้วยังยังเป็นท่อนอยู่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นสามารถที่จะยังยังนำไป ซ่อมอะไรได้ แต่นี้ ลักษณะอย่างนี้ในเชิงวิศวกรรมเนี่ยก่อนซ่อมอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่า ไอ้ตัวตัวหอเนี้ย คือไม่
ใช่เป็นโครงสร้างสมัยใหม่ ไม่มีโครงกระดูกเหมือนอย่างเหมือนอย่างรุ่นใหม่มันใช้ใช้ก่ออิฐนะฮะเป็นเป็นเป็น mass structure นะเป็นเป็น bearing wall อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าหากว่ามันเอียง
แต่อันนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ยังคงสภาพอยู่ได้
แต่ตอนซ่อมเราก็ไม่แน่ใจว่า
เวลาซ่อมมันจะมีขยับอะไรต่ออะไรหรือไม่
เพราะฉะนั้นก่อนซ่อมตามหลักวิศวกรรม
อาจจะต้องอาจจะต้องมีใส่เฝือก
อาจจะต้องมีสายเฝือกอาจจะต้องทำอะไรบางอย่าง
เพื่อให้เพื่อให้มันเป็นเป็นเป็นพังผืดเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ก่อน
เดี๋ยวดูภาพกราฟิกกันนะคะว่า
จังหวะลักษณะของการยุบตัวของเจดี
เป็นลักษณะไหนยังไงคือวันนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุ
มีคนงานทั้งหมดสิบหกคนนะคะ
มาช่วยกันยกตัวเจดีขึ้นให้สูงจากเดิม
ใช้แผ่นเหล็กสอดใต้ฐานแล้วก็ใช้ไฮโดลิกแจ็ค
พูดง่ายก็คือคล้ายกับแม่แรงอะค่ะ
อดใต้แผ่นเหล็กอีกทีแล้วก็แรงงานคนช่วยกันยก
เหมือนที่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาเล่าให้ฟังไง
เขาก็ได้ยินเสียงให้ยกแบบพร้อมกัน

ให้จังหวะกัน ใช่แต่ว่าตอนยกเนี่ย
ก่อนที่จะยุบตัวลงมาเนี่ยยกขึ้นไม่สมดุล
คือเอียงยกขึ้นแบบไม่สมดุลก็เลยยุบตัวลงมา
คนงานสามคนก็เลยติดค้างอยู่ใต้เจดีค่ะ
ก็เหมือนที่เจ้าหน้าที่บอกว่าโชคดีที่ลงมาทางตรงทางดิ่ง

ไม่เอียงแล้วก็หักโค้นถล่มไปเลยค่ะแต่อนาคตเนี่ย
จะเอายังไงกันต่อเนี่ยอันนี้สำคัญแล้ว

เพราะว่าโครงสร้างต่างนี่โอ้โห
เป็นร้อยสองร้อยปีอะตามหลักฐานยังไม่ปรากฏเลยว่า
วัดพระยาธรรมแล้วก็เจดีเนี่ย
มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าสร้างขึ้นในยุคสมัยไหน
แต่ว่ามีประวัติที่พอจะ
สืบทอดกันได้เนี่ยแล้วก็เล่ากันได้เนี่ยก็พอมีอยู่นะครับ

ก็คือวัดพระยาธรรมวรวิหารนะฮะแล้วก็เจดียักษ์
หรือว่าเจดีหอระคังยักษ์เนี่ยนะครับถ้าเอาตรงเจดียักษ์ก่อนนะฮะ
เจดียักษ์หรือหอระคังยักษ์มีบันทึกหลักฐานปรากฏ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะ
ชาวบ้านในพื้นที่คาดว่าอาจจะถูกสร้างมาก่อนสมัยกรุงธนบุรีด้วยซ้ำนะครับ
มีสถาปัตยกรรมการก่ออิดถือปูนตกแต่งด้วยถ้วยกระเบื้องจีน
มีรูปปั้นปฏิมากรรมเป็นยักษ์สี่ตนยืนอยู่ด้านละหนึ่งตน
เหมือนกับคอยเฝ้าระวังรักษาหอระคัง
ชาวบ้านก็เลยนิยมเรียกกันว่าเจดียักษ์หรือว่ากุฏิยักษ์
มีขนาดโดยรอบสิบวาสูงสิบสองวาสามศอก
จนมีคำพูดที่คล้องจองกัน ว่ายักษ์สี่ตนคนดำดินครุฑจับนาคินคชสารครึ่งตัวนะฮะ
ได้รับการบุรณปฏิสังขรไปเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็มีการเริ่มดำเนินการบุรณะหอระคังวัดพระยาธรรมอีกครั้ง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้า
ตามกำหนดจะแล้วเสร็จ ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้า แต่วันนี้ก็มาทรุดตัวลงนะฮะ
อันนี้คือส่วนของเจดีเป็นภาพเก่าแก่เลยดั้งเดิมอันนี้นะ
ที่เราจะสามารถสืบค้นมาได้นะครับตามที่ต่างที่เขาเก็บเป็นแฟ้มภาพเอาไว้
ยักษ์แต่ละตนที่อยู่สี่ด้านของเจดี
แต่วันนี้ ซุดตัวถ้าเปรียบเทียบกับภาพณวันนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่ามันไม่สมบูรณ์ละ อ่า อืม
มีภาพเปรียบเทียบของการ ซุดตัว
นะครับนี่ฮะเห็นไหม ขวามือคือภาพปัจจุบัน ใช่
ซ้ายมือคือภาพตั้งแต่อดีตเลย ยอดแหลมสวยงามนะครับ
ส่วนวัดพระยาธรรมนะฮะวัดพระยาธรรมวรวิหารนะครับทุกผู้ชมครับอยู่ในพื้นที่เขตบางกอกน้อย
กรุงเทพมหานครถนนอรุณอมรินทร์นะครับตามประวัติแล้วเดิมชื่อว่าวัดนาคนะฮะ

นาคอยู่ฝั่งเหนือวัดกลางอยู่ฝั่งใต้

วัดนาครวมกับวัดกลาง

หลังจากนั้นในกรุงรัตนโกศิลป์นะครับ

ก็ที่มีปรากฏ
ในพระราชพงศวดารนะครับ

ทรง เห็นว่าวัดหน้ากับวัดกลาง

จะมีพัทธศรีมาต่างกันมีควร
ควรจะมีพัทธศรีมาเดียวกัน

ก็เลยรวมกันเป็นวัดหน้ากลาง

บุรณปฏิสังขรครั้งใหญ่

มีเจ้าพระยารัตนาธิเบศ

บุรณปฏิสังขรวัดหน้ากลาง
แล้วก็สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด

แล้วน้อมกล้าวถวายวัดนาคจึงเป็นพระอารามหลวง
แล้วก็มีนามใหม่ว่าวัดพระยาธรรม
ก็หมายถึงวัดที่เจ้าพระยารัตนาธิเบศเป็นผู้ไปทำไปสร้างขึ้นใหม่
ก็เป็นชื่อปัจจุบันคือวัดพระยาธรรม
แล้วก็มีการบุรณปฏิสังขรเรื่อยมา จนถึงปัจจุบันอืม
ดังนั้นณตอนนี้นะคะสิ่งที่ต้องประเมินก็คือการยุบตัวลงมาในแนวดิ่งนั้น
ยุบตัวลงมามากน้อยขนาดไหน
ก็ต้องดูว่าจะมีฝนตกลมแรงที่ส่งผลทำให้เกิดปัญหาเพิ่มเติมหรือเปล่า

มีการดำเนินการยังไงต่อไปบ้างนะคะ